นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเราไปต่อกันที่วัดสว่างอารมณ์
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับเนี่ยครับเข้มข้นทีเดียว
พระท่านมายืนแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะมาตรวจคัดกรองเข้มแจกหน้ากากอนามัย
เพื่อเฝ้าระวังป้องกันโรคโควิด สิบเก้า รวมทั้งมีเจ้าหน้าที่จากเทศบาลนะครับ
มาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคด้วยตามจุดสำคัญต่างๆตลอดทั้งวันครับ
นักเสี่ยงโชคเนี่ยไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ
แล้วก็ส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำบนหน้าหุ่นปั้นตาทองงิ้วราย
โดยนางน้อยสุชาดาท่านอายุห้าสิบหกปีเป็นแม่ค้าจากกรุงเทพมหานครครับ
เล่าบอกว่าทุกวันเสาร์เลยจะแวะมาไหว้ขอโชคลาภเป็นประจำ
เพราะเคยถูกรางวัลมาบ้างส่วนในงวดนี้ก็เห็นเลขในอ่างน้ำมนต์แบบจ๊ะ
นะฮะเตรียมเอาไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคต่อไป
ขณะที่แม่ค้าลอตเตอรี่ภายในวัดเนี่ยบอกว่าเลขงวดนี้ที่ขายดีนะ
มีอะไรบ้างมีห้าเก้า เก้าห้าสองเก้าอันนี้ไม่ได้ใบ้นะ
คือทางแม่ค้าเขาบอกว่าเลขไหนขายดี
ซึ่งมาจากอ่างน้ำมนต์รวมทั้งเลขหนึ่งหนึ่งหกสามหกสี่เนี่ย
โดยเลขหนึ่งหนึ่งเป็นเลขวันเกิดของอาจารย์แป๊ะ เอาเหรอ
ครูยะติธรรมานุยุทธ์นะครับท่านเจ้าอาวาสครับ
เลขหกสามก็เป็นเลขอายุของอาจารย์แป๊ะ
ส่วนหกสี่แน่นอนเป็นเลขปีใหม่โอ้เลขนี้ขายดีนะฮะ
ผมไปหาซื้อยังหาไม่ได้เลยนะครับลอตเตอรี่
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีคนมาหาซื้อจนหมดเกลี้ยงทุกแผง
เอาเมื่อกี้คุณชนะแห่งตลอดข่าว
เนี่ยฮะเอาผ้ายันใช่ไหมปุ้ย

เอาพยานกับอะไรบ้างนะมามาฝากพวกเรานะ
คือคุณชนะเขาไปที่วัดนี้มา
วัดสว่างอารมณ์แล้วไปเจอท่านอาจารย์แป๊ะซึ่งเป็นท่านเจ้าอาวาส

ใช่ซึ่งพระอาจารย์แป๊ะฝากบอกว่าติดตามไทยรัฐทีวีทุกวัน
พญาเต่าเรือนมาให้กับเราและทีมข่าว
แล้วก็มีแบงค์ด้วยมีแบงค์ด้วยนะคะส่วนเลขท้ายแบงค์ไม่บอกนะ
ขอให้ทุกคนเฮงปังจากท่านพระอาจารย์แปะแห่งวัดสว่างอารมณ์นะครับ
ต่อเนื่องเลยค่ะขึ้นเหนือนะคะไปที่จังหวัดพยาวเนอร์นะคะ
ไปดูรูปปั้นไอ้ไข่คุณที่วัดโสมณัฐทุ่มท่า
จะบอกว่าที่นี่เนี่ยคนไปกันเยอะเหมือนกันนะคะ
แล้วตอนนี้โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ

ส่องหาเลขเด็ดในขันน้ำมนต์

ได้เลขปลายหางประทัดมาค่ะ

ลุ้นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ

งวดประจำวันที่สามสิบธันวาคม
เลขที่ขายดีจนเกือบหมดเกลี้ยงทุกแผง
นั่นก็คือเลขปลายหางประทัด

นี่ไงนี่ไงนี่ไงเลขปลายหางประทัดเนอะ

ถึงแม้ช่วงนี้จะปิดพื้นที่นะฮะ

เพื่อเรื่องของโควิดสิบเก้านะฮะ
แล้วก็ห้ามเข้าไปสักการะต่าง
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
กว่าสถานการณ์โควิดจะคลี่คลาย
ตอนนี้ส่งผลให้ร้านค้าต่างที่เขาทำเป็น

บายสีรูปพญานาคกว่าหนึ่งร้อยร้าน
รับผลกระทบเต็มเพราะว่า

ยอมรับเลยว่าสูญเสียรายได้เยอะนะฮะ

นักท่องเที่ยวบางส่วนไม่ทราบข่าวก็เดินทางไป

ก็ยืนไหว้อยู่ปากทางเข้าวัดนี่แหละครับ

ซึ่งก็เจ้าของร้านใบสีก็เลยตั้ง

ให้กับนักท่องเที่ยวได้ยืนไหว้ตรงนี้
อย่างน้อยก็ยังมีคนไปบ้างยังพอขายได้บ้างอะไรแบบนี้นะฮะ
ปิดท้ายกันที่วัดช้างอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก

ถูกเลี้ยงไว้ตามแบบธรรมชาตินะฮะ
แต่ว่าเลี้ยงไว้ในอ่างน้ำหน้ากุฏิท่านเจ้าอาวาสนะครับ
ซึ่งกบเหล่านี้มันมักจะมานั่งคู่กับกบรูปปั้น

พระครูโสพลนาคกิจท่านเจ้าอาวาสครับ
เล่าถึงที่มาของกบแสนรู้ว่ามีโยมคนหนึ่งนะครับ

ก็เลยเอากบเก้าตัวมาทำพิธีสะดอกเคราะห์ต่อชะตา

เอากบมาปล่อยไว้ในอ่างน้ำ
ต่อมาเจ้ากบมันขยายพันธุ์ไปเรื่อยนะครับ
กระทั่งขณะนี้มีกบมากกว่าสี่สิบตัวแล้วล่ะ
แล้วก็ช่วงใกล้วันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ

มาหาเลขเด็ดจากเสียงร้องของมันด้วยนะครับ

ไม่รู้เหมือนกันนะครับ